หมู่สามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะสวนแห่งนี้ปลูกทุเรียนและผลไม้อื่นๆไว้มากมาย มีทุเรียนหมอนทองทุเรียนหลงลับแล แล้วก็ยังมีมังคุดและอื่นๆนี่เห็นไหม ลูกใหญ่มาก ครับ อ่า เฮ้ยโอ้ยลูกให
เป็นผลไม้ที่ขายดิบขายดีถึงช่วงหน้าร้อนทีไรนี่แหละต้องรีบจับจองกันเลย
แล้วคนที่มาซื้อก็มีทั้งลูกค้าในประเทศไทยเรารวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย
และทุเรียนที่ยอดฮิตยอดนิยมและขายดีก็คือทุเรียนหลงลับแลนี่แหละ มันลูกเล็กๆเนาะแต่ว่าเนื้อมันเนียนมันละมุนมาก เขาบอกว่าเขาปลูกเอาไว้เพียงสามต้นเท่านั้นนะ เฮ้ยเขาบอกว่ารสชาติอร่อย จริงๆ
แต่มันสามารถออกผลได้ถึงสามร้อยลูกเยอะเนอะ เยอะเลย
แล้วสามร้อยลูกนี่แหละทำกำไรให้กับสวนของคุณพี่ภัยศาลได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ขายได้ราคาดีเพราะอะไรกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยสามร้อยบาทคุณคูณไปสิสามร้อยลูกลูกหนึ่งกี่กิโลเอาลองคูณดูเล่นๆแล้วกัน
ซึ่งทุเรียนพันธุ์นี้จะถูกรับซื้อไปอย่างมากโดยพ่อค้าออนไลน์ชาวกัมพูชา
กัมพูชาเนี่ยนิยมกินทุเรียนพันนี้มากเลยนะเขาก็เลยมาเหมาซื้อแบบออนไลน์

เฮ้ยแต่จริงทุกวันนี้ทุเรียนเนี่ยได้รับความนิยมทั่วโลกแล้วนะ
แต่เอาล่ะคนไม่ชอบก็มีแต่ตอนนี้เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
ใช่แล้วทุเรียนพันหลงลับแลเนี่ยขายดีไม่แค่นี้นะ
ยังมีทุเรียนพันธุ์อื่นและผลไม้อื่นก็ขายดี
อย่างทุเรียนหมอนทองยอดฮิตยอดนิยมอมตะตลอดกาล
อันนี้ก็ขายดีกิโลกรัมละสองร้อยบาท
เออราคาก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงนาทีทอง
มันก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อร่อยด้วย
ต้องระวังให้ดีนะไปเจอทุลงทุเรียนอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงนี้มันมันแค่เพิ่งเริ่ม
ก็ต้องฝากผู้ประกอบการ ใจเย็น
ใช่ไหมต้นซีซั่นเพราะฉะนั้นใจเย็นอีกนิดนึง

เออช่วยกินมะม่วงหน่อยช่วงนี้มะม่วงไม่แพงด้วย